คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยสิบสามกรกฎาคม
เดี๋ยวสิบหกกรกฎาคม

แค่อยากเล่าให้ฟังว่ามันมีความเคลื่อนไหวแบบนี้จริง

ภารกิจเกี่ยวกับการไปช่วยทีมหมูป่าเนี่ย

เพจนะเขาเป็นเลขแบบตึ๊กไล่เรียงมาเลย

แค่จะบอกว่ามันมีความเคลื่อนไหวแบบนี้จริงนะคะ

ในการช่วยทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย

จำนวนคนวันเข้าวันออก
กี่วันกี่นาทีเจ้าหน้าที่นักดำน้ำ
แล้วมันจะกลายเป็นหลายเลขมากเลยไง

เขาซื้อกันตั้งแต่ต้นเดือนค่ะตั้งแต่รู้ว่าติดอยู่ในถ้ำเนี่ย

เราไปดูที่อุดรธานีนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

สี่แยกหอนาฬิกาถนนประจักษ์ศิลปาคมนะคะ
คักมากทุกคนบอกเลยว่า
เลขที่เกี่ยวข้องกับภารกิจในการช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเนี่ย

นี่ไงเราไม่บอกแต่เรามีตัวเลขเหรอ
พนักงานขายนะคะเขาบอกว่า
ร้านนี้นะคะเขาก็วางขายตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ
ชาวบ้านก็มาจับจองเลขเกี่ยวกับภารกิจนี้ค่ะ
คุณจินตนาสาชัยยันเขาก็เล่าให้เราฟังนะคะ
ส่วนอีกคนนึงนะคะนายสุธินกุลกระจาเจ้าของแผงขายลอตเตอรี่ก็ยอมรับว่า
เลขเกี่ยวกับภารกิจทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนเนี่ยขายหมดเกลี้ยงแล้วเขาตีกันแบบโอ้โหหลายเลขเลยนะคะ
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนด้วยนะคะ
ในประเทศและต่างประเทศที่ร่วมภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
และแสดงความเสียใจกับครอบครัวของจ่าแซม
จ่าเอกสมานกุนันที่เสียชีวิตขณะร่วมภารกิจนี้ด้วยค่ะ
ก็เป็นความสุขของคนไทยในการลุ้นสลากินแบ่งรัฐบาลทุกครั้ง